หนึ่งเขาก็ไปซื้อตั๋วเสริมกรุงเทพไปอุบลคุณผู้ชมครับแต่ว่ารถคันนี้ไม่วิ่งตามเส้นทางพอไปถาม
ให้ลงข้างทางเลยครับไม่ให้ไปต่อ

ยอมรับว่าเขาผิดจริงแล้วก็พร้อมจะเยียวยาให้ครับ
โพสต์ภาพพร้อมข้อความที่ผู้เสียหายร้องเรียน
เดินทางในวันที่สามสิบธันวาคมสักประมาณสองทุ่ม
เป็นตัวรถเสริมกรุงเทพอุบลราชธานีซึ่งเป็นรถเสริมอยู่แล้วนะครับ
ผู้เสียหายระบุว่าก่อนซื้อตัวก็สอบถามไปยังพนักงานคนขายตั๋วแล้วว่า
ผ่านเส้นทางอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมาหรือไม่
คนขายยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าผ่านแน่นอนครับสุดท้ายก็ซื้อตัวไปต้องการจะกลับบ้าน
เมื่อรถแล่นผ่านไปถึงสักประมาณตีสองเช็คเส้นทางดูบนแผนที่ในโทรศัพท์มือถือ
คุณผู้ชมพบว่ารถนั้นวิ่งออกนอกเส้นทางไปแล้วจึงได้สอบถามไปยังคนขับกลับบอกว่าไม่ผ่าน
แล้วก็ปล่อยให้ลงที่อำเภอพุทธไทยสงศ์จังหวัดบุรีรำแทน มันเลยไปแล้วอะ
ซึ่งผู้เสียหายก็ยอมรับว่าเสียความรู้สึกมากเหมือนโดนหลอกขายตัวแล้วนำไปทิ้งกลางทาง
พร้อมระบุว่าทำไมคนขายตั๋วเห็นแก่ตัวขนาดนี้พร้อมเรียกร้องให้บริษัทนั้นชี้แจงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ขณะที่โลกโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลายครับเช่นเกิดกับรถทัวร์เอกชนอีกแล้ว
ทำไมเรื่องนี้ไม่หมดไปเสียทีภาครัฐเองก็ต้องดำเนินการให้เข็ดหลาบด้วยนะครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปยังสหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์ครับ
โดยนายสมชาติพวงแก้วผู้ควบคุมการเดินรถยอมรับนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงครับ
พร้อมยินดีจะคืนค่าตัวให้และค่ารถที่เหมาจากจุดที่ทิ้งไปยังที่พักให้อีกด้วย
ไปฟังเสียงของคนควบคุมการเดินรถหน่อยนะครับ
จะมีสองมันจะมีสองเส้นทาง เราจะเปิดสองเส้นทางจะมีเส้นประทายนนแดงกับเส้นพิมายชุมพวง ว่าครับวันจบกันที่ไทยสงฆ์
มาออกพยัคฆ์เกษตรสุวรรณ คราวนี้พอพอขึ้นผิดคันมันกลาย อืม
ว่าเขาขึ้นจากเส้นทางที่ตะพายเนินแดงทางเนี้ย
ผมไม่รู้เรื่องตั้งแต่เมื่อคืนถ้ารู้เรื่องแต่เมื่อคืนผมก็
เราจะแก้ไขให้ตั้งแต่เมื่อคืนเราก็ผิดไปแล้วเราก็ต้องเหมา
รถเหมาอะไรให้เขาจริงเราเรามีการกำชับพนักงานของเรา
เราแบบอาจจะพลาด ลืมถามเป็นบางคนลงไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

รถบัสโดยสารที่ไม่ประจำทางนะฮะคือรถบัสทั่วไปเอาเป็นรถเสริมไม่ได้เป็นรถที่เป็นสีขาวน้ำเงินเหมือนที่ให้บริการอยู่นะครับ
นายสมชาติกล่าวอีกว่าเรื่องนี้ยืนยันว่าทางบริษัทนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจ และก็จะยินดีชดใช้ค่าเสียหายให้ และขณะนี้ก็ไม่สามารถติดต่อผู้เสียหายได้นะครับ
ขอให้ผู้เสียหายนั้นรีบโทรกลับไปยังบริษัทด้วย